บันเทิงไทยรัฐช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปหาหนุ่มติส

วินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้แล้ว
เขาโด่งดังตั้งแต่เด็กจนโต

คลิปล่าสุดก็คือคลิปนี้

ภาพเลยว่าฟังแล้วคุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะอธิบายไม่อยากจะเล่าต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย

ใช่เดี๋ยวให้แน็กเขาชี้แจงว่าเรื่องเพลงนี้มันเป็นยังไง
รวมไปถึงซิงเกิลล่าสุดที่จะทำให้อาเทอร์หลานรักเนี่ยนะคะ

ไปฟังทั้งหมดจากปากของแน็กชาลี
ช้างไม่ว่าไงหรอกผมเกือบอ้วก

นี่มันเข้าปากผมอะเลอะผม
เหมือนเราหมักอะเหมือนเราเอาอึช้างมาหมักสดจากก้นมันอะ

พอมันไหลออกมาจากตูดมันกลิ่นมันก็แรงมาก
ขั้นสุดวันนี้ผมคงต้องเข้าไปในตูดช้างแล้วครับผม
อย่าทำเลยค่ะกลัวไม่มีชีวิตออกมา

ช่วยเปิดใจแบบเสียเวลาชีวิตไปฟังกันหน่อย ก็เดี๋ยวมีซิงเกิลอะไรต่อไปอะขายของ เพลงต่อไปนะครับเพลงคนใหญ่ ติดตามฟังกันด้วยนะครับผม แผ่นสะดุด ใช่ใช่ ของน้องอะเพลงอะไรของน้องอะ อ่า
ก็เดี๋ยวรอเขาไปอัดเสียงดีๆก็น่าจะปล่อยออกไปอยากให้มีเพลงเด็กที่น่ารักแล้วก็มีเด็กเต้นตามเขาได้คงเป็นอะไรที่แบบน่ารักมาก นอกจากโคนใหญ่แล้วมีแผ่นสะดุดของอาเธอร์ด้วย